ฉันมันวัยชราหกสิบห้าเข้าแล้ว นับว่าแก่ชราเต็มที่ คืนนั้น
คืนสวยจะไหน หรือว่าเป็นคืนที่ฉันโชคดี แต่ฉัน
ไปผิดที่ โอ้สวัสดีครับทั้งสองท่านครับวันอังคารที่รัก
อารมณ์แบบนี้นะครับไม่อยากดิ้นมากนะครับ

มันเป็นไทยเค้กอะเข้าใจไหมฮะแพงร่างปึ้งนะครับ
เหรอคะ เออเพราะนี่คือสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วค่ะ
อารมณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะต้อง

วัยรุ่นกลุ่มนี้ครับเขาทำอะไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ลำวงกงก้าเป็นรำวงโบราณในพื้นที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
งานนี้คนแก่คนเท่าได้ออกกำลังกายเผินไปอีกแบบครับคุณผู้ชมครับ
เสื้อผ้าไม่จำเป็นจะต้องใส่ตามที่ช่างตัดให้ใส่
แต่ออกแบบให้สวยสไตล์แฟชั่นได้เลย
รวมนิดเปิดหน่อยจะใส่มุมไหนก็ได้ออกแบบได้เลย
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งจ้า
จะจอดในที่กว้างหรือที่แคบไม่มีปัญหา
เพราะรถคันนี้คือนวัตกรรมใหม่

ล้อหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา
รอบทิศทางปรับล้อได้ก็วิ่งฉิวเลยครับ

ออกกำลังกายเข้าสปอร์ตครับก็ไม่ได้งานนี้แค่น้ำมันพืชขวดเดียว
ก็เปลี่ยนชีวิตได้ วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งแบบสบาย
เพราะน้ำมันพืชมันลื่นครับคุณผู้ชมคิดมุมใหม่ร่างกายก็ฟิตเฟิร์ม
ยอดเยี่ยมจริงครับแต่ระวังลื่นนิดนึงนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ